คุณผู้ชมครับมีครอบครัวของผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีนะ
เธอไปทำงานอยู่เกาหลีใต้แล้วเธอก็ไปเสียชีวิตจากการทำศัลยกรรมหน้าอก
ศพส่งกลับมาถึงบ้านเกิดเป็นที่เรียบร้อย
แต่ครอบครัวเขาบอกว่าทำไมทางโรงพยาบาลถึงไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
ล่าสุดประสานสถานทูตไทยนำศพกลับมาแล้วด้วยนะครับ
เรื่องนี้ถูกเปิดเผยด้วยครอบครัวของนางสาวพัชรพรเที่ยงราช
หรือว่าคุณกาฟิลนะฮะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เสียชีวิตจากการทำศัลยกรรมหน้าอกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่เกาหลีใต้
ล่าสุดนำศพกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่เพชรบูรณ์แล้ว
นางสาวสมปองนะฮะแม่ของผู้ตายก็บอกว่าลูกไปทำงานเป็นพนักงานนวดแผนโบราณที่เกาหลีใต้สามปีแล้ว
ก็ส่งเงินกลับมาให้พ่อแม่ใช้ตลอด
ซึ่งเธอกับสามีก็ทำงานเป็นรปภที่กรุงเทพ
กระทั่งหนึ่งกันยายนที่ผ่านมามีคนโทรศัพท์มาแจ้งว่า
ลูกสาวเสียชีวิตจากการไปทำศัลยกรรมหน้า
เพราะไม่ได้เห็นหน้าลูกมาสามปีแล้วนะ

สุดท้ายพยายามติดต่อไปให้เพื่อนช่วยลูกหน่อย
หาทางนำศพลูกกลับมาหน่อย

เอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซช่วยประสานเรื่องให้
นำลูกกลับมาที่บ้านเกิดได้
แล้วการเห็นหน้ากันอีกครั้งหนึ่งรอบสามปีคือเห็นศพนะฮะ

แม่ของผู้ตายบอกว่าเพื่อนของลูกบอกว่าก่อนหน้านี้
โรงพยาบาลเคยบอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างเลยนะแต่มันเงียบหายไป
แถมล่าสุดยังบอกว่าให้อยากได้ใช่ไหมไปฟ้องร้องเอาเอง
โอ้โหแล้วอยู่เกาหลีใต้กับไทยอะนะไปฟังเสียงคุณแม่ครับ
น้องก็ รู้สึกเสียใจมากค่ะ เพราะว่าน้องก็ไม่เคยมีประวัติเรื่องการเจ็บป่วย
หรือว่าเรื่องการรักษาตัว น้องคือไม่มีโรคประจำตัวค่ะ
น้องก็เปรียบเสมือน เสาหลักของครอบครัว เพราะว่าเรายังไม่ทราบว่า
เราจะได้รับ ค่าสินไหมอะไรบ้าง เพราะทางคู่กรณีก็ ยังไม่ ตอบตกลงว่าจะชดใช้ ค่าสินไหมค่ะ
ด้วยความที่ก็อยู่ต่างประเทศกับเมืองไทยมันก็ยากในการติดต่อสื่อสารกันอยู่แล้วนะฮะ
ทีนี้ทางด้านของนายชัยวิชิตเที่ยงราชคุณพ่อของผู้ตายบอกว่า
โอ้ย ผมก็หมดหวังอะไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครจะไปจ้างทนายก็ไม่มีเงินหรอกนะ
อยากให้หน่วยงานอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องเอามาช่วยหน่อยยื่นมือมาช่วยครอบครัวเขาหน่อย
ตอนนี้ก็ได้หามรือกับญาติแล้วว่าจะยังไม่เผาศพลูกจนกว่าทางโรงพยาบาลที่เกาหลีใต้เนี่ย
จะออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้ก็คงต้องหวังพึ่งทางสถานทูตเนอะ